คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
พ่อวัยเจ็ดสิบหกปีเนี่ยเมาแล้วเอาจักรยานหลานเนี่ยไปทิ้ง
ทีนี้ค่ะลูกชายก็เลยไปต่อว่าอ้าวทำไมพ่อทำแบบนั้น
พ่อไม่พอใจค่ะเอาฉมวกมาเนี่ยนะมาแทงลูกอาการลูกสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะคะเมื่อวานนี้
ที่บ้านพักในตำบลหนองแวงที่ศรีนรงสุรินเนี่ย
คนเจ็บเนี่ยคือลูกวัยสี่สิบแปดปีดูสิคะเอาขึ้นรถไปโรงพยาบาลแล้ว
เพราะว่าถูกของมีคมแทงเป็นแผลชะกันหลายแผลเลย
ที่บริเวณซี่โครงซ้ายแขนซ้ายแล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีนรงค์
ทีนี้ไปสอบถามภรรยาของลูกชายที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะ
ไปคุยกับนางสวัยนางสวัยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตัวเธอนั่งกินข้าวอยู่
ปรากฏว่าพ่อสามีเมาแล้วเอาจักรยานของลูกเธอเนี่ย
โยนทิ้งหน้าบ้านทีนี้ค่ะฝั่งสามีของเธอ
ก็เห็นไม่พอใจสิว่าอ้าวทำไมพ่อถึงเอาจักรยานหลานมาโยนทิ้งแบบนี้
ลูกชายก็ไปต่อว่าพ่อค่ะตัวพ่อเองก็ไม่พอใจ
ไปเอาฉมวกไปเอามีดปลายแหลมที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะแทงเลย
หลังจากนั้นนะตัวนางสวัยเล่าให้ฟังว่าสามีเธอนอนนิ่งไปเลย
ตัวนางสวัยเองพยายามที่จะไปห้ามค่ะไปห้ามศึกห้ามทับ
แต่ปรากฏว่าพ่อสามีเนี่ยก็เอาฉมวกแทงเข้าที่ปลายจมูกของเธอจนเลือดไหลเลยนะ
ญาติก็ต้องนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะรอมอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็เอาตัวไปสอบสวนที่สพศรีนรงค
หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยไปตามอาการคนเจ็บ
ตอนนี้หมอส่งมารักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์แล้ว
เพราะว่าอาการสาหัสมากนะคุณผู้ชม
หมอผ่าตัดไปเมื่อตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
แล้วภรรยาก็มารอเฝ้าดูอาการสามียังไม่ได้เจอหน้ากันเลยค่ะ
แต่ว่าหมอบอกให้เธอพอใจชื้นนะ
บอกว่าตอนนี้สามีของเธอพ้นขีดอันตรายแล้วนะ
แต่ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่
ร่างกายก็มีการตอบสนองได้บ้าง

หลังจากที่ตำรวจปล่อยตัวมาแล้ว

แล้วก็เดินทางมาที่กรุงเทพด้วยนะคะ

บอกว่าตอนนี้มีการสอบปากคำผู้ก่อเหตุแล้ว
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบพยานด้วยนะคะ
ก็ถ้าเกิดพบความผิดเพิ่มเติม
จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปด้วย
เรายังไม่เจอผู้ก่อเหตุนะครับ

ที่มาชี้จุดอะไรต่างให้เห็นนะฮะ
ว่ามีการก่อเหตุกันตรงนี้นะครับ